อีกหนึ่งคลิปบ้างดีกว่าช่วงนี้มีเหตุการณ์บนท้องถนน
ที่เป็นเรื่องระหว่างรถจักรยานยนต์กับรถกระบะเยอะนะคะ
เคสนี้ก็เหมือนกันคราวนี้เป็นบิ๊กไบท์
เขามีเรื่องกับรถกระบะนะคะ
ไปชนแล้วก็มีการไม่ยอมความมีดราม่าเล็ก
เพราะว่าจริงในคลิปค่อนข้างเห็นชัดว่าเป็นการประมาทฝ่ายเดียว
แต่ต้องการจะทำให้เป็นประมาทร่วมไปชมคลิปกันก่อนเลยค่ะ
หนักเลยทีเดียวนะคะคลิปเหตุการณ์นี้
ก็ถูกแชร์อยู่ในสังคมออนไลน์ค่ะ
ผู้โพสต์เนี่ยอ้างว่าช่วยกันแชร์ไปยาวๆครับ
เพื่อนโดนเอาเปรียบขับรถอยู่ดี
บิ๊กไบท์ล้มแล้วไหลมาชน
แต่คู่กรณีเส้นใหญ่มาบีบตำรวจ
เอาจะให้เป็นคดีประมาทร่วม
จะให้ซ่อมใครซ่อมมันทั้งที่เป็นฝ่ายถูก
คลิปนี้เป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมากนะคะว่า

ประมาทฝ่ายเดียวจะกลายเป็นประมาทร่วมได้อย่างไร
เรื่องนี้สอบถามไปยังนายสันทนชัยปรางนวรัตน์นะคะอายุ สามสิบหก ปี
เป็นผู้ขับขี่รถกระบะโตโยต้าคันที่ติดกล้องค่ะ
เปิดเผยกับทีมข่าวบอกว่าวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ขณะกำลังขับรถจากจังหวัดมหาสารคามมุ่งหน้าไปยังจังหวัดขอนแก่น
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยมีรถจักรยานยนต์เสียหลัก
ล้มถลายมาชนรถตัวเองเป็นเหตุการณ์ตามในคลิปนี้นะคะ
คู่กรณีเป็นชายอายุสิบเจ็ดปีได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
เนื่องจากสวมชุดป้องกันในระดับหนึ่ง
แต่ว่าตัวรถจักรยานยนต์ได้รับความเสียหายค่อนข้างหนักค่ะ
ซึ่งหลังเกิดเหตุนะคะทั้งหมดก็ได้เดินทางไปยังสถานีตำรวจ
ภูทรขวาวใหญ่จังหวัดมหาสารคาม เพื่อลงบันทึกประจำวัน
ซึ่งนายสันทนาชัยนะคะก็เล่าว่าญาติผู้ขับขี่จักรยานยนต์
ก็พยายามโน้มน้าวค่ะให้ตำรวจตั้งข้อหาประมาทร่วม
โดยก็ให้เหตุผลว่าเห็นรถล้มมาก็ต้องหยุดให้ได้สิ
บอกแบบนี้ก็สร้างความประหลาดใจพอสมควรนะคะ
ตนเองก็เลยขอเรียกค่าเสียหายถึงที่สุด
ทั้งที่ตอนแรกก็กะว่าจะไม่เอาเรื่องด้วยซ้ำไปค่ะ

โชคดีที่สารวัตรที่รับลงบันทึกประจำวันในวันเกิดเหตุ
ให้ความเป็นธรรมแล้วก็มีความเป็นกลางค่ะ
ยืนยันว่าจะชดใช้ค่าซ่อมรถเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น
ทั้งที่ค่าซ่อมรถกระบะจริงถูกตีราคาออกมาแล้ว

ตอนนี้ก็เลยอยู่ในขั้นตอนของการต้องเจรจาค่าเสียหาย

จะไปคุยกันที่โรงพักในวันเสาร์ที่จะถึงนี้วันพรุ่งนี้แล้วนะคะ
ยังไงเดี๋ยวเราตามข่าวเรื่องนี้ต่อ
แล้วก็นำมารายงานให้คุณผู้ชมทราบกันค่ะ

ต้องบอกว่ากล้องหน้ารถนี่มีประโยชน์มากจริง
ใช่ค่ะเป็นหลักฐานสำคัญเลยก็ว่าได้นะคะ